คือตอนนี้พอเห็นยอดตัวเลขหลายคนอาจจะตกอกตกใจ
เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อวันนี้ทำนิวไฮ
แตะสี่พันกว่ารายคุณผู้ชม
เห็นไหมคะยอดที่ขึ้นอยู่หน้าจอยอดรวมเนี่ย สี่พันแปดร้อยสาม ราย
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจมากนัก
เพราะว่าจริงแล้วจำนวนผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่
จะเป็นผู้ติดเชื้อที่อยู่ในเรือนจำถึง สองพันเจ็ดร้อยสอง ราย
แล้วก็เป็นผู้ติดเชื้อทั่วไปอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเอ็ด ราย

ดังนั้นค่ะยอดรวมผู้ติดเชื้อสะสม

อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยสิบหก รายนะคะ
แล้วก็เวลาที่เรารายงานผู้ติดเชื้อ
เราก็ต้องรายงานคนที่หายป่วยกลับบ้านด้วย
ช่องสีเขียวค่ะคุณผู้ชมหายป่วยกลับบ้านวันนี้เนี่ยนะคะ
หายป่วย สี่พันสี่ร้อยสามสิบเก้า ราย
รวมแล้วหายป่วยสะสม เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบห้า ราย
แต่ว่ายอดผู้เสียชีวิตแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
วันนี้มีรายงานยอดผู้เสียชีวิต สามสิบสี่ ราย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมอยากให้ดูเรื่องหนึ่ง
เพราะว่าบางคนเห็นข่าวฟังข่าวดูข่าว
แล้วก็ตกอกตกใจเกี่ยวกับกรณี
มีโควิดสายพันธุ์ไทยเกิดขึ้นในอังกฤษแล้วใช่ไหม
คือเวลาพูดว่ามีโควิดสายพันธุ์ไหนเกิดขึ้นที่ไหน
มันแปลว่าอะไรในประเทศนั้นในพื้นที่นั้น
เชื้อมันมีการระบาดรุนแรงกลายพันธุ์
จนทำให้เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นในประเทศ
แล้วเขาก็มองว่าเจ้าสายพันธุ์ใหม่มันจะหลบเลี่ยงการต้านของวัคซีนได้หรือเปล่า
อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่น่ากังวล
ว่าวัคซีนที่มีอยู่ในประเทศนั้น
ฉีดแล้วมันจะป้องกันได้หรือเปล่ามันจะช่วยอะไรได้ไหม
เรื่องนี้ค่ะมันเป็นเรื่องที่ทางอังกฤษเขามีการรายงานมา
สาธารณสุขอังกฤษเขาบอกว่าเจอผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ไทย
แล้วเจออยู่ในอังกฤษจำนวน หนึ่งร้อยเก้า ราย
ทีนี้พอมีข้อมูลแบบนี้ออกมา
คือเขาก็บอกแหละว่าการแพร่เชื้อ
หรือว่าระยะเวลาในการติดความรวดเร็วในการแพร่กระจาย
คือมันอาจจะไม่ได้น่าวิตกมากนักนะคะ
เขาใช้คำนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่า
คือเวลาที่มันมีการระบาดเนี่ย
เจ้าเชื้อตัวโควิดสายพันธุ์ไทยอย่างที่ว่าเนี่ยนะคะ
มันเกิดขึ้นในอังกฤษตรวจเจอครั้งแรกเนี่ย
จากคนที่เดินทางมาจากอียิปต์
ทีนี้เราดูข่าวแล้วเราอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจ เจ้าเชื้อโควิดสายพันธุ์ ซี จุดสามหกจุดสาม ที่พบเนี่ยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนะคะทางด้านคุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑา
ทางผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย
ก็พูดชี้แจงมีการโพสต์ชี้แจงถึงข้อเท็จจริง

บอกว่าเป็นการตรวจผู้เดินทางมาจากอียิปต์
แล้วก็เข้าสถานกักกันโรคของไทย
หลังจากนั้นทางอังกฤษเขาพบสายพันธุ์แบบนี้แบบเดียวกัน
อีก หนึ่งร้อยเก้า ราย ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเลื่อนระดับ
เลื่อนสถานะเป็นสายพันธุ์ที่น่าสนใจ
คือเวลาที่เขามีรายงานแบบนี้
หมายถึงว่าเวลาเจอที่ไหนก็เรียกตามสถานที่ที่เจอ
ดังนั้นที่เขียนในไทยที่เจอเนี่ยเมื่อรักษาหายแล้ว
ก็ถือว่าเชื้อถูกทำลายไปแล้ว
จะบอกว่าเป็นสายพันธุ์ใดก็ต้องเกิดการระบาดในประเทศนั้น
คุณหมอเน้นย้ำนะว่ากรณีที่เจอในไทยก็จริง
แต่ว่าคนที่เขาได้รับเชื้อมาจริงเขาเป็นชาวอียิปต์
เดินทางมาจากอียิปต์มาอยู่ในประเทศไทย
ทีนี้พอบอกแบบนี้แล้วก็ต้องฟังความคิดเห็นหลายท่าน
เพราะอย่างทางอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
อย่างนายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์เนี่ยนะคะบอกว่าข้อมูลที่มีการเผยแพร่เนี่ย
มันเริ่มมาจากสื่อต่างประเทศในไทยก่อน
แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญในไทยมาพูดเรื่องนี้
ข้อเท็จจริงก็คือสิ่งที่สื่อมาพูดถึง
เรื่องระบบสาธารณสุขภายในประเทศอังกฤษเนี่ย
เขาได้สรุปเอกสารเรื่องการกลายพันธุ์
เอกสารฉบับสุดท้ายออกวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
คนก็อาจจะเอามาขยายความแบบคลาดเคลื่อน
ซึ่งจริงผู้ติดเชื้อคนนี้
เขาถูกตรวจพบในไทยจริง
ตรวจในไทยแต่ไม่ใช่คนไทย
เป็นชาวอียิปต์อายุ สามสิบสาม ปีค่ะ
เข้าไทยมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมปีนี้
ทีนี้พอเข้ามาถึงปั๊บคุณมรดีคุณสุภาษารามาถึง
ก็แน่นอนเป็นไปตามระบบสาธารณสุขของไทย
คือเข้ามาแล้วก็ต้องกักตัวในสเตจโครันทีน
แล้วพอวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม
ก็ส่งตรวจที่โรงพยาบาลจุลาลงกร

หลังจากนั้นก็ถูกจัดชั้น
คือมันก็เป็นรหัสสายพันธุ์นะคุณผู้ชม
แล้วล่าสุดก็ปรับเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ทีนี้ถ้าเกิดจะบอกว่าเป็นสายพันธุ์ไทยอย่างเดียวเนี่ย
ทางคุณหมอนะทางอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่ามัน

หรือไม่ได้เจอในจังหวัดไหนเลยในไทย

แต่เพียงแต่ว่ามาเจอที่บ้านเราเท่านั้นเอง

ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะเทียบเคียงกับที่ญี่ปุ่น

ในขณะที่เมืองไทย
ไทยแลนด์เป็นคนตรวจเจอใน state quarantine
แต่คนคนนี้เดินทางมาจากอียิปต์
ก็พี่น้องสื่อมวลชนต้องคิดเอาละครับ
ว่ามันควรจะเรียกสายพันธุ์ไทยเปล่า
มีคนพูดบอกว่าตรวจพบที่ไหนก็ตั้งชื่อที่นั่น
อันนั้นถูกในกรณีที่พบในชุมชนที่นั่น

ถ้าเขาถ้าไอ้นี่มันตรวจพบเจอที่ที่บ้านเราจังหวัดไหน
หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตั้งมาเป็นสายพันธุ์ไทย อันนี้อันนี้โอเคครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
แล้วถึงตรวจพบสายพันธุ์นี้
นี่พอคุณหมอชี้แจงแบบนี้มันทำให้คนฟัง
หรือว่าคนไทยทุกคนก็ค่อนข้างสบายใจมากขึ้น
ว่าแบบอย่างน้อยมันไม่ใช่สายพันธุ์ที่มันเกิดขึ้นในบ้านเรา
และมีการกลายพันธุ์จนเป็นที่น่าวิตกกังวล
ค่ะก็มีหลักฐานมาแสดงชัดเจนด้วยนะคะ